มาดูเรื่องลอตเตอรี่อลวนที่ปทุมธานีกัน หน่อยค่ะครับ
ล้านบาทที่ผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าเธอถูก
งวดวันที่หนึ่งกันยาตั้งแต่ปีหกสอง
แล้วปรากฏว่าวางไว้ใต้รูปปั้นปี่เสียมันหายไปไหน
ทีนี้ค่ะก็มีการไปตามความคืบหน้าคดีนี้
เมื่อวานไปที่สพคลองหลวงก็ไปกับทนายรณรงค์แก้วเพชร
แล้วเธอก็ยืนยันด้วยนะว่าเธอไม่ได้บ้า
ลอตเตอรี่มันเป็นลอตเตอรี่ของเธอจริง
มันหายไปจริงตรวจสอบได้เลยนะ
อันนี้ลอตเตอรี่วุ่นหนึ่งงวดของเธอแล้วนะ

แล้วเมื่อวานมีการเปิดเผยออกมาอีกว่าเธอก็ถูกอีกงวดหนึ่งเหมือนกัน
เดือนพฤศจิกายนถูกอีกงวดแล้วก็ถูกขโมยไปเหมือนกัน
ทีนี้ตำรวจบอกว่าขอแป๊บนึงขอตรวจสอบอันเก่าก่อน
เดือนกันยายนก่อนเดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนจะเร่งตรวจสอบให้อีก
ถูกต้องเดี๋ยวค่อยให้คุณสืบสกุลเล่าเดือนพฤศจิกายนให้ฟัง

เพราะกรณีนี้คุณโบหรือว่านางสาวธิตาพรยานเรืองอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เธอไปร้องทนายรณรงค์แก้วเพชร
ก็บอกว่าเธอเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
งวดหนึ่งกันยาปีหกสองเลขสวยด้วยไงงวดนั้นน่ะ
ถูกสองใบใบละหกล้านนะคะอันนี้ก็เธอต้องได้สิบสองล้าน
ส่วนอีกงวดหนึ่งที่คุณสืบสกุลบอกก็คืองวดหนึ่งพฤศจิกายน

ซึ่งเธอเคยซื้อไว้ช่วง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมปี หกสอง
ทีนี้เธอเอาไปวางเอาไว้ใต้รูปปั้นปี่เสียในบ้านสามี

พอเขาประกาศรางวัลออกมาอ้าวทำไมลอตเตอรี่ใบที่ถูกรางวัลมันหายไป
แล้วมันมีใบอื่นมาวางแทนเธอก็เลยสงสัยว่า
อ๊ะคนที่ขโมยลอตเตอรี่ไปเนี่ยใช่อดีตสามีไหม
ใช่ลูกของอดีตสามีไหมหรือจะเป็นเพื่อนสนิทที่ชื่อกีวี่
ซึ่งคนทั้งหมดที่เธอพูดมาเนี่ยนะเธอบอกว่าทั้งหมด เข้าออกบ้านอดีตสามี
แล้วรู้ข้อมูลด้วยไงว่าเธอเนี่ยชอบวางลอตเตอรี่เอาไว้ใต้รูปปั้นปี่เซียะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมจุดตรงนี้เลยที่เธอจะวางลอตเตอรี่เอาไว้
มาตามความคืบหน้าหน่อยซิเพราะนี่มันก็มีนาคมหกสามแล้วไง
บอกว่าต้องการเดินทางมาขอดูลอตเตอรี่
ทางกองสลากส่งมาให้ตรวจสอบ

ลอตเตอรี่ของเธอถูกคนขโมยเอาไปขึ้นรางวัลหรือเปล่า
แล้วตัวเธอบอกว่าเธอไม่ได้บ้า
ไม่ได้ติดยาเสพติดแบบที่สามีเคยกล่าวหาก่อนหน้านี้ด้วย

วันที่หนึ่ง หนึ่งกันยายนสองห้าหก
แล้วก็งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน

คืองวดที่สองเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะโดนสับเปลี่ยนฉลากค่ะ

พยายามโจมตีว่าพี่เคยมีการเสพยา อ๋อ

ถ้าตรวจแล้วถ้าเกิดโดนจับผมไม่เกี่ยวนะ

ค่ะได้ค่ะ นะครับ
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือด้านอดีตสามีของนางสาวทิตาพร
ผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าอาจจะขโมยลอตเตอรี่ไปเนี่ย
ก็เปิดเผยนะครับว่าหากขโมยไปจริง
คงไม่มาทนอยู่ที่บ้านในสภาพเก่าแบบนี้
อีกทั้งทุกวันนี้ก็ยังเป็นหนี้เป็นสินอยู่เลย
ค้างชำระค่างวดรถยนต์
ไม่ได้มีเงินร่ำรวยตามที่อดีตภรรยากล่าวหา
ผมไม่ได้ขโมยลอตเตอรี่ไปแล้วผมไม่ได้เอาไปขึ้นเงินอะไรเลย
ล้านอะไรเนี่ยผมไม่มีเขาก็ยืนยันแบบนี้
แล้วก็ยืนยันว่าตลอดเวลาที่คบหากับนางสาวธิตาพรมา
ก็ไม่เคยเห็นนางสาวทิตาพรจะซื้อลอตเตอรี่เลย
แล้วไม่เห็นว่าจะซื้อแล้วก็นำมาวางไว้ใต้ฐานปี่เสียเลยด้วยซ้ำ

ผมว่าน่าจะกุเรื่องมากกว่าเนาะ เพราะว่ามัน มันไม่
ไม่พี่ไม่เคยเห็นหวยเขาอะแต่รู้ว่าเขาซื้อ

แต่ว่าจะถูกไม่ถูกพี่ไม่รู้

สภาพความเป็นอยู่อาจจะดีกว่านี้

มันเสพเขาเสพอยู่แล้วในหมู่บ้านนี้รู้ดี

เราอาจจะมีอาการทางประสาททาง
ผมว่าน่าจะมีทางประสาทมากกว่า
ว่าตัวเองมโนว่าถูก
ส่วนทางด้านทนายบรณรงค์ที่ไปพร้อมกับนางสาวธิตาพรนะฮะ
ก็บอกตำรวจบอกว่าถ้ามีการแอบนำลอตเตอรี่ที่หายไปเนี่ย

ก็จะได้มีการดำเนินคดีกับผู้ที่นำไปขึ้นเงินรางวัล
และขอให้ตำรวจตรวจสอบหน่อย
ตั้งแต่ลอตเตอรี่ของเดือนกันยายนเป็นยังไงบ้าง

มีคำตอบมาเบื้องต้นใช้คำนี้แล้วกันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าพันธุ์ตำรวจโทวิเชียนเหมือนสุวรรณ
รองผู้กำกับสอบสวนของสพคลองหลวงเนี่ยนะ
เขาบอกว่าที่ผู้เสียหายอ้างว่าถูกลอตเตอรี่หนึ่งกันยายน
ชุดที่ สี่สิบสาม กับชุดที่ สี่สิบสี่ เนี่ย
คือปรากฏว่าทางกองสลากตอบกลับมาแล้ว
กองสลากบอกว่าไม่มีในระบบของกองสลาก
หรือไม่มีการจำหน่ายแต่อย่างใด
คือชุดนี้นะชุดที่ สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่
ไม่มีเลขนี้ เจ็ด เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด เนี่ยคือหมายความว่ารางวัลที่
มันอาจจะเป็นชุดอื่นไม่ใช่ชุดนี้
แล้วอีกอันหนึ่งคืองวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาหกสอง
เลข เก้าหกเจ็ดสามเจ็ดห้า อันนี้กองสลากอยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
แล้วนอกจากนี้ตำรวจบอกว่าให้กองสลากตรวจสอบอย่างละเอียดเลย
ว่าสองงวดที่แจ้งความไว้เนี่ยมีการเอาสลากไปขึ้นรางวัลไหม
แล้วในลอตเตอรี่นั้นเนี่ยมีการลงลายมือชื่อ
มีการลบแก้ไขรายมือชื่อหรือเปล่า
คือนางสาวทิตาพรเขาก็ยืนยันกับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะ
บอกว่าเธอเป็นคนเซ็นชื่อของเธอไว้เอง
สลากินแบ่งรัฐบาลนั้นที่เธอซื้อมานะฮะ
แต่ไม่รู้ว่าจะถูกลบถูกเปลี่ยนชื่อเอาไปขึ้นเงินหรือเปล่า
และทนายรณรงค์บอกว่าไอ้ที่ตำรวจให้ข้อมูลมา

ก็ต้องไปวิเคราะห์กันอีกทีว่า
หรือว่านางสาวทิตาพรจะจำเลขชุดผิด อะไรประมาณนั้น
ก็เลยต้องไปตรวจสอบว่ามีใครเอาสลากไปขึ้นเงิน
และในสลากมีการลบมีการแก้ไขชื่อหรือเปล่า
ถ้ามีการลบมีการแก้ไขชื่ออันนั้นน่าสงสัย